คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งเรื่องนะฮะ
เป็นเรื่องของรักนอกใจหรือเปล่า
ไม่ทราบผู้ชายคนหนึ่งไปทำงานเข้ากะกลางคืน

ขอเงินเมียเมียพูดแค่จ้าแล้วก็เงียบหายไป

หยิบรองเท้าผู้ชายหน้าห้องคู่หนึ่งเข้าไปและล็อกห้องเหมือนเดิม

สักพักเมียออกมาล็อกประตูห้องแล้วขับรถออกไปเลยโดยที่ไม่พูดอะไรสักคำเดียว
แม่ฝ่ายผัวก็ไม่ใช่แล้ว
มันต้องมีบางอย่างอยู่ในห้องแน่
ปีนเข้าไปหลังห้องไปเจอผู้ชายคนหนึ่งนอนอยู่ในห้องคุณผู้ชม
เราไม่ทราบว่าเขาเป็นชู้กันไหมแต่ฝ่ายผัวเขามั่นใจแบบนั้นนะฮะ
จะค่อยเล่าอันนี้ฝ่ายผู้ชายเสื้อฟ้าเนี่ยเขาออกมาจากห้องได้
เขาก็โดนตีหัวเลยนะฮะฝ่ายสามีเขาบอกว่าเขากั้นใจนะไม่เอาปืนยิงตายก็บุญเท่าไหร่แล้ว
เขายังพอมีสตินะแต่มานอนในห้องเมียเขาได้ยังไงเขาคิดอย่างนั้นนะฮะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่งครับอยู่ในซอยสัตหีบสุขุมวิทเจ็ดสิบเก้าหรือว่าซอยเย็นฤดีครับอยู่ที่จังหวัดชนบุรี นะฮะ
ฝ่ายสามีต้องแจ้งตำรวจเข้าไปตรวจสอบในบ้านเนี่ยกองเลือดเต็มไปหมดนะฮะหน้าบ้านมีปลอกกระสุนจุดสี่ห้าหนึ่งปลอกที่พื้นก็มีรอยกระสุนหนึ่งรูด้วยแล้วก็มีผู้ชายเสื้อฟ้าเมื่อกี้อายุห้าสิบห้าปียืนอยู่นะ
คิ้วแตกโดนด้ามปืนตีหัวเลือดอาบเลยแล้วก็มีผู้ชายคนเนี้ย ที่เป็นเจ้าของบ้านเนี่ยนะฮะเป็นสามีของผู้หญิงเนี่ยยืนรอให้การกับตำรวจยืนถือปืนถือปืนอยู่นะฮะแล้วใกล้กันก็ผู้หญิงคนหนึ่งเป็นภรรยาเขาก็ยืนอยู่ด้วยความตกใจนะครับนะฮะฝ่ายสามีเนี่ยขอใช้ชื่อในเอแล้วกันเขาบอกว่าเมื่อคืนเนี่ยผมออกไปเข้าทำงานตอนกลางคืนกลับมาบ้านตอนแปดโมงเรียกเมียให้เปิดประตูก็ไม่ยอมเปิด เลยแกล้งขอยืม
ออกมาจ้าอ้าวแล้วก็ เงียบ หายไป แล้วทำไมไม่เปิดบ้านให้เข้าไปผัวกลับมาบ้านตอนนั้นเอะใจแล้วมันต้องมีคนอยู่ในบ้านแน่ๆนะฮะช่วงที่กำลังจะเข้าห้องน้ำจังหวะนั้นภรรยารีบออกมาจากห้องเก็บรองเท้าผู้ชายคนหนึ่งเข้าไปในห้องนอนรู้เลยว่าเอ๊ะในห้องนอนเมียมันต้องมีคนอื่นอยู่แน่ๆคุณผู้ชมทันใดนั้นนะฮะเมียออกมาจเขา เขาเขาอยู่ในห้องกับใครครับากห้องล็อกห้องปุ๊บล็อกกุญแจขอกุญแจห้องก็ไม่ยอมให้เขาบอกว่าจะออกไปทำธุระนอกบ้านเขาว่าอย่างนั้นแล้วเมียก็ขี่รถออกไปเลยครับ
ปีนเข้าไปที่ห้องหลังห้องมันมีช่องระบายอากาศอยู่ในห้องน้ำปีนเข้าไปดูซิว่ามันมีอะไรอยู่ในห้องหรือเปล่าก็ไปเจอผู้ชายเสื้อฟ้าคนนี้ครับนะฮะแล้วผู้ชายคนนี้ก็อาศัยจังหวะนั้นวิ่งหนีออกไปเขาก็วิ่งตามเอาด้ามปืนไปตีหัวทีหนึ่งครับนะผู้ชายคนนี้ก็พยายามวิ่งหนีก็เลยยิงปืนขู่ลงที่พื้นดินหนึ่งนัด
เขาบอกว่าถ้าเกิดเขาใจร้ายจริงนะเขายิงให้ตายไปแล้ว นะ ค่ะ
แต่เขายังพอมีสติอยู่นะฮะเขาไม่เคยรู้จักกับผู้ชายคนนี้มาก่อนแต่มานอนในห้อง
เมียเขาได้อย่างไรอะไปฟังเสียงเขาหน่อยครับ ก็ผมกลับมาจากไอ้ทำงาน
เลยสองโมงกว่าๆเกือบเก้าโมงอะ เรียกแล้วไม่ยอมออกไปแต่ว่า ไม่เจอครับผมเขาหลบอยู่ในห้อง เจอเขาอยู่ตรงไหนพี่ เขาเขาเขาอยู่ในห้องกับใครครับ ห้องนอนสองคนเขานั่นแหละครับผม แล้วผมเรียกฟอร์ม
ฟอร์มว่าอ่าไม่พี่ยืมตังค์ร้อยหนึ่งเขาก็ไม่ยอมเปิดยิ่งเงียบเข้าไปใหญ่เลย เงียบผมเอะใจแล้วจังหวะผมเข้าห้องน้ำ
วดท้องไง เขาเดินมาเก็บรองเท้าผู้ชาย

อยู่ในห้อง แล้วที่หัวเขาแตกโดนอะไรอะครับพี่ครับ โดนปืนตบครับเพราะว่าเขาวิ่งชาร์จผมครับ เอา พี่จะเอาเรื่องไหม

ครับผมจะได้เป็นหลักฐานให้มันมีหลักฐานหย่ากันไปด้วยครับผม

เลยขอเข้าไปนอนห้องเมียพี่เฉย

ถ้าเกิดเป็นเพื่อนกันก็ต้องแบบให้นอนข้างนอกใช่ไหม

ผัวกลับมาก็ต้องให้เข้าห้องสิอะไรแบบนี้ก็ไม่เชื่อ
สุดท้ายตำรวจก็อะสามคนนี้ไปโรงพักด้วยกันไปคุยจะเอายังไงต่อ
อนาคตคุณคุณจะเลิกกันคุณจะหย่ากันก็แล้วแต่คุณก็
เคลียร์กันที่โรงพักนะฮะสุดท้ายก็ไปจบกันที่โรงพักนะครับ